แปลกประหลาดขนาดไหนที่เจ้าของเขาบอกว่าน่าจะมาให้โชคไปดูกันค่ะ

จิ้งจกหางแตกปลาย

มันแยกออกมาเป็นสองแฉกแบบเนี้ยอืม
เราอาจจะเคยเห็นตุ๊กแก่สองหางเคยเล่าไปแล้ว
ตำบลเชียงคานอำเภอเชียงคาญจังหวัดเลย

คุณคงขวัญมงคลสิริจะว่ายังไง

เกาะอยู่หน้าประตูบ้านตั้งแต่เช้าจนค่ำ
ไม่ไปไหน ทำเอาตัวเธอเองเนี่ยก็ตกอกตกใจ
เช้าก็อยู่กลางวันก็อยู่เย็นก็อยู่
มันไม่ได้ทำอะไรให้เธอเดือดร้อนใช่ไหมเธอก็ปล่อยไว้
หลังจากนั้นมาเธอบอกมันหายไป

รู้อีกทีคือเมื่อวานนี้มันโผล่กลับมาแล้ว

แต่คราวนี้คุณผู้ชมมันไม่ได้มาตัวเดียวนะจ๊ะ
เจ้าจิ้งจกสองหางเพศเมียตัวนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย

โอ้โหจิ้งจกใจแตก

แปลกแปลกทั้งจิ้งจกสองหางแปลกทั้งจิ้งจกสองตัว

เออเจ้าของก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายมากกว่า

ผมก็กลัวจิ้งจกเหมือนกัน
ดูไปไปดูเรื่องอื่นไปดูเรื่องอื่น